อันนี้ก็เป็นเรื่องใหญ่เหมือนกันนะครับ
เพราะว่างานเข้ากรทมโอ้โหคุณความวัวยังไม่ทันหาย
ช่วงนี้ ความควายเข้ามาแทรกต่อเลยนะคะสำหรับ
แต่ว่าเรื่องนี้เรื่องใหญ่มากเพราะว่าเป็นอันตรายจนทำให้มีผู้เสียชีวิตนะคะกับ
การที่มีคนเนี่ยเดินแล้วก็ไปจับตัวเสาไฟฟ้าที่ มีกล้องวงจรปิดของกทมเนี่ยติดอยู่แล้วปรากฏว่าไฟรั่ว
ผู้ชายคนนี้ถูกไฟดูดจนเสียชีวิตนะคะ
เจ้าหน้าที่การไฟฟ้าเขาก็เข้าตรวจสอบเสากล้องวงจรปิดที่บริเวณปากซอยพหลโยธิน
ที่เขตจตุจักรอีกครั้งหนึ่งค่ะ
หลังจากที่วันที่เก้ามกราคมที่ผ่านมาวันเด็กด้วยเกิดเหตุชายอายุประมาณสี่สิบปีเนี่ย
ถูกไฟฟ้าช็อตเสียชีวิตนะคะ
โดยมีคนบอกมาชาวบ้านระแวกนั้นบอกว่า
เสาต้นนี้เสาที่ติดตั้งกล้องวงจรปิดเหล่านี้
เคยมีคนถูกไฟฟ้าช็อตมาหลายครั้งแล้วนะ

ประเด็นสำคัญคือเคยแจ้งแล้ว

แจ้งไปเพื่ออยากจะให้มาช่วยมาตรวจสอบ

ปรากฏว่าเขาบอกว่าพอเจ้าหน้าที่มาตรวจสอบเนี่ย

เจ้าหน้าที่บอกก็ปกติดีไม่เห็นมีอะไรรั่ว
ซึ่งชาวบ้านเขาก็บอกว่าก่อนหน้านี้ค่ะ
บรรดาผู้ขับขี่รถจักรยานยนต์รับจ้างพี่วินทั้งหลาย
ที่อยู่บริเวณหน้าซอยผนโยธิน สี่สิบเจ็ด
เขาก็ช่วยกันเขียนป้ายประกาศเตือนบอกว่า
ให้ระวังไฟฟ้าช็อตเอามาติดไว้ที่เสากล้องวงจรปิด
แต่ไม่รู้ว่าตอนเกิดเหตุเนี่ยใครมาดึงออกไป

ส่วนด้านของนายวิเชียนยอดกระถิ่นพ่อค้าขายหมูปิ้ง
ซึ่งก็ขายอยู่ติดกับเสากล้องวงจรปิดเสาเจ้าปัญหานี่เลย

ชายผู้ตายเนี่ยเป็นคนจังหวัดเยอะโสธร
เดินทางมากรุงเทพเพื่อมาหาญาติแล้วก็หางานทำ
แต่ว่าไม่เจอไม่เจอญาติ
ก็เลยมานั่งดื่มสุราบริเวณนั้นแล้วก็ถูกไฟช็อตเสียชีวิตค่ะ

จะขายของตั้งแต่เวลาแปดโมงเช้าไปถึงหกโมงเย็น

ใครผ่านไปผ่านมาเนี่ยคุณวิเชียนก็จะบอกว่า
อย่าไปเข้าใกล้บริเวณเสาต้นนั้นนะให้ระวังไฟฟ้าช็อต
เพราะที่ผ่านมาเนี่ยมีคนถูกช็อตมาแล้วหลายคน

ชายวัยสี่สิบปีคนนี้ที่เสียชีวิตเป็นคนแรก

ก็เดินทางเข้าตรวจสอบบริเวณที่เกิดเหตุอีกครั้ง
แล้วก็มีการวัดกระแสไฟฟ้าบริเวณโดยรอบ

เขาบอกว่าเบื้องต้นยังไม่พบจุดที่มีกระแสไฟฟ้ารั่วนะ

ตอนนี้มีการลงพื้นที่เพื่อสำรวจอย่างละเอียดอีกครั้งแล้ว
แล้วก็วันนี้จะมีทีมลงมาอีก
ใช่เพราะว่าตอนนี้ทางผอสำนักการจราจรและขนส่งเมื่อวาน

บอกว่ายังไม่แน่ใจว่าผู้เสียชีวิตรายนี้
ถูกไฟฟ้าช็อตจากการรั่วของไฟฟ้าที่เสาไฟ
หรือว่าเสาติดตั้งกล้องวงจรปิดกันแน่

อีกทั้งกล้องวงจรปิดตัวดังกล่าวยังทำงานปกติอยู่เลย

แล้วก็ผู้แทนจากสำนักการจราจรและขนส่ง
รวมถึงผู้รับเหมาการติดตั้งกล้องวิศวกรไฟฟ้า

จากสถาบันนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจด้วย
ก็เลยยังเป็นประเด็นว่าตกลงมันรั่ว

กันแน่แล้วรั่วไม่รั่ว
เรื่องนี้เรื่องไฟฟ้าเรื่องรั่วเนี่ย
ก็กลายเป็นไฟแรงสำหรับพรรคประชาธิปัตย์ โอ้

เพราะว่านายวัชระเพชรทองอดีตสสพักประชาธิปัตย
สายเดียวกับนายวิราชจันพิทักษ์นี่แหละนะครับ

เรื่องนี้เป็นเรื่องของความไร้ประสิทธิภาพของกรุงเทพมนคร
ที่ผ่านมาหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์ใช้โซโลแกนว่า

แต่ครั้งนี้คนกอทมตายเพราะไฟฟ้ารั่ว

อยากรู้ว่ากรทมจะดูแลรับผิดชอบอย่างไร
และจะตรวจสอบไฟฟ้ารั่วของสถานที่กรทมรับผิดชอบทุกแห่งหรือไม่

ไปเดินรูปเสากล้องวงจรปิดทุกเสา

ผู้ว่าผู้อำนวยการแต่ละเขต

ชาวกรุงเลือกผู้ว่ากอทมให้เข้าไปทำงาน
เพราะลงสมัครในนามพักประชาธิปัตย์

ที่ยังคงต้องตรวจสอบกันอยู่นะครับ
ของพักประชาธิปัตย์ตอนนี้เขาก็เดินสายกันในการที่จะ